เนื่องกันเลยดีกว่าต้องบอกว่าห้างแตกจ้า เอาแล้ว

ไปมานะคะงานแฟนมิติ้ง

คือไปรอตั้งแต่แบบช่วงสาย

รอดูนักแสดงไม่ใช่คือว่าพี่แจ๊คก็ไป
เพราะว่าเป็นแฟนคลับเหมือนกันแล้วก็ทำข่าวด้วยค่ะ
หลังจากที่ไปบวชเรียนมาเกือบเดือนค่ะนี่พามภาพเลยนี่

เปิดมาด้วยหนุ่มเจมส์จิควงคู่มาพร้อมกับสาวเต้ยเจรินพรค่ะ
เขามีการทำกิจกรรมเพื่อทำบุญด้วยนะคะ
คนก็เรียกมาตามาตากันทั้งแบบทั้งฮอเลยอะ
แล้วก็มีนักทีมนักแสดงนะคะพ่อเกรทค่ะพี่ชายชาตโยโดมค่ะ
ที่มีพี่วิกกี้นะคะภรรยามาด้วยอุ้มลูกมาสองคนเลยมาเชียร์ถึงที่ค่ะ
พร้อมด้วยนี่นะคะตัวร้ายถึงร้ายแล้วก็รัก

นอกจากนี้ยังมีนาวีนะคะพี่โกโก้กฎชกรนะคะ
คุณมิ้นท์มินทิตาพี่ต้นอาชนะคะ
แล้วก็ยายป๋อมแปมควงคู่มาพร้อมกับปุ๊กกี้ปวีนุษย

ขนาดน้องหมาเจ้าโอลิฟในเรื่องมาด้วยนะ

หมาก็มี เอฟ ซี ด้วยเหรอเรื่องนี้ เออนางนั่งนิ่งเลย
มาในเรื่องก็คือแบบรู้ภาษาจริงค่ะ
ในงานมีเซอร์ไพรส์เพียบเลยค่ะทั้งร้องทั้งเต้น enjoy มาก

เพื่อนยูบอกว่าโชว์เต้นติ๊กต๊อกหน่อย
แล้วเป๊ะมากไม่ได้เตรียมไม่ได้ซ้อมมาเลย

ที่สำคัญนะคะมีการจูงมือเต้ยจรินพรมาร้องเพลงคู่กันด้วย

คือเขาซี้กันแหละเขาเลยแบบเล่นแบบ
ดูดีอะเอ็นดูมากไปดูช็อตนี้กันหน่อยค่ะ
ตรงไหนเรียกเขินวะ ขนาดไม่ได้เตรียมตัว

ใช่ไหม แต่ว่ารักหัวใจมันคงไม่สายไป
จะเข้าใจ ว่าฉันควรมี
นี่เรามีเพื่อนแล้

ร้องจากใจ อย่าว่าไปเต้ยจรินพรเขาเคยมีซิงเกิลนะ ใช่ แต่ว่าอาจจะเป็นเพลงที่ไม่คุ้นนะคะ

ซึ่งทิศเจมส์จีนะคะก็เผยบอกว่าความรู้
คือโอ้โหตอนนี้สงบมากพี่มีสติมากขึ้นนะคะ
ถ้ามีโอกาสก็อยากกลับไปบวชอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนเรื่องที่ลงรูปอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้กับแฟนสาวคุณโฟม
ก็คือว่าไม่ค่อยได้โพสต์นะคะ
คือเป็นโมเมนต์ที่เจมส์จีบอกว่าอยากทำมานานแล้ว
แล้วก็ยอมรับตรงนะคะว่ารู้สึกผิด

สาวโฟมเลย ซึ่งโฟมเองก็รู้สึกดีนะคะ ที่เจมส์จิได้บวชในช่วง
ที่วันเกิดของตัวเองพอดีแล้ว
ตัวของเธอเองก็ได้ไปถวายทำบุญนะคะ ซึ่งเจมส์จิก็บอกว่าเป็นความรู้สึกที่อยากจะบอกผ่านตรงนี้เลยอะ
ฟังเสียงหน่อยค่ะ จริงๆผมก็รู้สึกผิดเหมือนกันครับที่คือวันเกิดเขาก็ผ่านมาแบบหลายปีแล้วแต่ยังไม่เคยมีโอกาสอวยพร
วันเกิดผ่านสื่อเลย อันนี้คือครั้งแรกครับว่ามันก็ แต่นี่คือครั้งแรก
คือเป็นสิ่งที่อยากทำอยากทำให้เขา
เขาก็บอกว่าคือการที่ผมได้ไปบวชแล้วมันตรงกับวันเกิดเขา
แล้วเขาได้แบบไปถวายอะไรอย่างนี้
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาแบบชื่นใจ
ทางด้านเต้ยเจรินพรนะคะที่มาในลุคมาตาลดาค่ะ

ก็คือแบบสวมกระโปรงยาวค่ะทำผมหยิกฟู
คือในเรื่องเขามีทั้งแบบหยิกฟูแล้วก็ถักเปียด้วยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่ละครมาตารดากลายเป็นซอฟพาวเวอร์ค่ะ
แฟชั่นทรงผมเสื้อผ้ากระเป๋าถักกลับมาฮิตอีกครั้งค่ะ

มันน่ารัก อ๋อแล้วบางร้านก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะคะ
ซึ่งหวานใจเจโตนะคะก็จะเป็นคนคอยเช็คเรตติ้งดูยอดวิวให้ค่ะ
ถือว่าเป็นชายแท้ชอบดูมาตาลดาแล้วก็หลงรักพ่อเกรท
อ่าซึ่งเต้ยบอกว่าเอ๊ะพี่อันนี้หนูก็แอบงงนะคะ
ส่วนเรื่องความรักนะคะเต้ยยอมรับว่าอาจจะมีทะเลาะกันบ้าง

คบกันแบบสบายใจแล้วก็ฮิวใจสุดเลยค่ะ
เป็นชายแท้ดูมาตาลดาบ้าง

ชอบพ่อเกดเอองงงเต้ยว่างงง

แต่ว่าเต้ยรู้สึกว่าการที่มันมีปัญหา
หรือว่ามีอะไรที่แบบเราคุยกันไม่เข้าใจมันยิ่งแบบ
พอมันไม่เข้าใจมันก็อยากที่จะปรับความเข้าใจ

ตอนนี้รู้สึกว่าแบบสบายๆเรียบง่ายมากๆเลยค่ะชอบ น่ารักมาก

วันหยุดแบบนี้ต้องดูอะไรสบายหูสบายตาเนาะ

เจอเยอะเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคน
คือหลายคนนะคะก็ติดตามบันเทิงไทยรัฐ
บ่ายสองครึ่งเสร็จปุ๊บก็ไปเจอกันนะคะ